กลายเป็นยมทูตที่คุณบอกว่าตอนนี้เป็นเทวดาส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ

เรารู้ได้ว่าเนี่ยเราเราไม่ได้เป็นตัวเรา

อาจารย์บอกพี่เอผีอันนั้นอันนี้มา

ก็ส่วนใหญ่จะเป็นสัมภเวสี สัมภเวสี

เหมือนกับว่าต้องใช้กรรมตัวเองที่เมื่อก่อนเนี่ยนะ

พี่เอด้วยดิตชาติเคยเป็นหมอศัยศาสตร์

แล้วมาเจอกันที่บ้าน

พูดแค่นี้พ่อก็เปิดเผยตัวว่ามึงไปบอกมัน

หมายความว่าไง ท่านยมทูตอะ
พออาจารย์บอกว่าพี่เอมีกรรมนะ
อดีตชาติเป็นหมอคุณสัย อืม

มึงบอกมันทำไมอาจารย์ก็ถามว่าท่านเป็นใคร
ท่านเป็นใครกูเป็นยมทูต

ก็เคยช่วยคนนี้ไว้มันเคยตาย

เป็นคนที่ตกนรกแล้วไม่สะทกสถาน

คืออันนี้เป็นท่านยมทูตบอกมาอย่างนี้เลย
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขายังไม่รับกู
เดี๋ยวให้มันทุกข์ทรมานไปก่อน
ให้ผู้หญิงคนนี้ทรมานให้ถึงที่สุดก่อน ใช่

ครอบครัวต้องเลิกกันเงินมีก็หมด

ทำไมยมทูตหรือเทพเจ้ายมทูตเนี่ย

ต้องย้อนไปก่อนเนอะสมัยเด็กอะ

มันเคยแกร่งมันเก่ง

ปีนต้นงิ้วมันยอมรับความจริงได้

ตายมาแล้ว ก็ตอนเล็กๆป้าเล่าให้ฟังว่า

พ่อแม่ทะเลาะกันแล้วบ้านอยู่ริมคลองแม่ก็จับโยนลงไปในน้ำ

แล้วก็งมหาประมาณชั่วโมงไม่เจอแต่ก็งมเจอแล้วก็ขึ้นมาก็ไม่ตาย
ก็เหมือนก็เหมือนตอนนั้นน่าจะถูกดึงมาใช้กรรมตรงนี้เลยไม่ให้ตายนะคิดเอานะ
เขาก็เลยเลือกร่างนี้เพราะมันแกร่งดี แกร่งดี
แล้วก็ดวงจิตส่วนหนึ่งของเขาที่แบ่งมาให้เพื่อให้ฟื้น นะเพื่อให้เกิดมาด้วยส่วนหนึ่ง
ก็เลยโอเคเอาร่างนี้แหละช่วยเสริมบารมีช่วยสร้างบารมีของเขา
แต่ขณะเดียวกันพี่เอไม่ได้รับเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นรับกรรมที่ตัวเองเคยสร้างมาก่อน
คือถ้าตอนแรกยอมรับไปก็ จบแล้ว ก็ไม่ต้องทรมานแล้ว ก็ไม่ทรมานอย่างนี้แล้ว ทำไมถึงไม่ยอมรับ
ไม่เชื่อ มาเป็นร่าง ไม่เคยได้ยินยมทูต มาเป็นร่าง ผมก็ไม่เคยเจอยมทูตมาเป็นร่าง
แล้วก็ไม่เคย เห็น คนอะไรผีแฝงได้มากมายขนาดนี้ไม่เคย เจอเหมือนกัน ไม่เคยเจอไม่ เคยเจอ
ก็ยังไม่ยอมให้เทวดาของคุณหรือยมทูตของคุณมาใช้ร่างคุณเต็มร้อย
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณเปลี่ยนไปคือเริ่มช่วยเหลือคนอื่นบ้าง

ก็มันไม่มีทางเลือกเขามาเขาทุกข์มาก็เห็นก็สงสาร

คนคนนี้เขาเคยมาทานอาหารที่ร้าน
เขาบอกว่าเรารู้จักว่าวัดหนึ่งมียาแก้มะเร็ง
เขาก็บอกว่าเนี่ยญาติพี่เป็นมะเร็ง

ในความรู้สึกนะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นมะเร็งอย่างเดียว อืม

พอเห็นรูปแล้วรู้สึกไม่ค่อยดี

เขาต้องมีอย่างอื่นที่เป็นวิญญาณนะคะ

คนอีสานชอบนับถือเลี้ยง

ปอบไปกินข้างในเขาหมดเลย ก็มาแฝง

บอกว่ามาช่วยมายุ่งวุ่นวายทำไม
กูจะกินตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองมันอร่อยดี

กูกำลังกินตับไตไส้พุงกินน้ำเหลืองน้ำหนองของเขาอยู่อร่อยดี ใช่

ว่าให้ทำบุญเถอะรับบุญ รับบุญ
เลิกยึดติดตรงนี้ค่ะแล้วไปเกิดซะ
เลิกยึดติดกับบุญที่ทำมาเนี่ยขอให้ยกให้เขา

คือหมายความว่าหลังจากที่คุณยอมรับนะฮะองค์ยมทูตแล้ว

แต่ให้ใช้ร่างมันมาเองอะค่ะฝืนไม่ได้

เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ค่อยได้ทำ
เป็นแค่วิญญาณเข้าคุณได้แล้วสื่อออกไป

หลังจากนั้นทำไมถึงได้มีการสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรได้ ด้วย
พ่อให้รับ บีบ
ตอนนั้นอยู่กับแฟนแฟนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้
พ่อบอกว่าถ้ามึงไม่เชื่อกูจะจับมึงแยกกันอาทิตย์เดียวต้องแยกกัน

มีปัญหาการเงินอย่างหนักหนี้สินมาทวงเยอะ

คุณสามารถสื่อสารได้เลยกับเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนเลย
ในที่สุดซึ่งมีอยู่คนหนึ่งฮะที่คุณเอเคยไปช่วยเขาไว้
แล้วตอนนี้เธอก็กลายมาเป็นคนดูแลคุณเอ
แล้วก็เป็นผู้ช่วยคอยสื่อสารกับวิญญาณที่คอยผ่านร่างคุณเอด้วย

ขอต้อนรับคุณเอนิชารัตน์ครับสวัสดี สวัสดีครับคุณเอครับ
คุณเอ๊รู้จักกับคุณเอได้ยังไงครับ

อืม พี่เอเขาจะขายรองเท้า
คุณสื่อสารกับเจ้ากรรมนายเวรเขา ได้ความว่ายังไง
ตอนตอนที่เห็นเขาครั้งแรกยืนใกล้เขา

พอยืนมันจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่มีบุญ

ทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ถูกคออยู่ตรงข้ามร้านกัน

ก็บอกว่าเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยทำแท้ง

ก็ลองดูก็เอาเข้าไปที่บ้านไปเคลียร์
ลูกเขาค่ะ มา

แต่ไม่คุยกับเขาโกรธใช่ไหมต้องถามเขาตอน
ลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นสิฮะเป็นยังไง
ก็ลูกก็มาแต่เขาไม่ยอมไม่ยอมมองหน้า
เขาบอกว่าเอ๊ทำผิดมากที่เขาไม่ได้เกิด
แล้วทีนี้พี่เอเขาบอกว่ามีอาจารย์มันน้อยที่จะส่งเขาอะ
คือวิญญาณเขาหมดที่จะจองกรรมแล้ว เพราะว่า สิบแปด ปีแล้ว
ก็คุยกับอาจารย์มาน้อย แล้วน้องก็มาเลย เขาบอกเขาจะไปแล้ว
ช่วยส่งเขาไปหน่อยที่วัดท่าซุง
อาจารย์ถามว่าจะหนูจะไปไหน จะไปไหน

ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นมีที่นึงก็คือวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี
คือเด็กที่ถูกทำแท้งเขาอยากไปปฏิบัติธรรมแล้ว
ครั้งที่สอง เป็นเจ้ากรรมนายเวร อือฮึ
ครั้งที่สองเป็นเจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติ

เอ๊เคยเป็นโสเภณีมาก่อน

แล้วเขาบอกว่า เอ้อะเป็นโสเภณีที่สวยมาก
เขาก็เลยรับมาเป็นเมียมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง

ค่ะเขามานะเขาด่าเอ้มาก

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเอ๊อะไปหลอกสมบัติเขาหมดเลย

เขาก็เลยแค้น เพราะว่าเขาเอามาเป็นนับหน้าถือตา

ก็มืดแล้ว ดึกแล้ว ก็ไม่มี อะไรก็ต้มมา ม่าให้กิน ร้องไห้ ตกใส่ ถ้วยมาม่า
ก็กินเป็นตัวเราอะค่ะ กินแล้วเขาก็ร้องไห้น้ำตาแล้วหยดลงไปในชามมาม่า

น้ำตาหยดลงไปในชามข้าวแล้วตักขึ้นมากินนะคะมันทุกข์ขนาดไหน
แล้วเอเอาน้ำให้เขากินแล้วเอก็ขอขมากรรมเขาเขาบอกกูไม่กินของมึง
คือเขาก็ยังแค้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรอยู่
แล้วทีนี้พ่อเขาก็มาเคลียร์ให้พ่อยมทูตเขามาคุยให้เขาก็เลยยอมแล้วเขาก็ไป
เอ๊ะก็ก้มลงกราบเขาแล้วเขาก็ไป
คุณเอ๊ครับเห็นบอกคุณเองเนี่ยเคยเห็นคุณเอเนี่ยนะครับ ผีเข้าหลายครั้งมาก

เห็นบอกมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับเป็นผีที่ตายอยู่บนห้างนั่นแหละ
ผีที่ตายอยู่บ้านตั้งแต่ตอนทำงานที่สำโรง
ก็ตอนแรกเขาก็สั่นก่อน หนาวก่อน หนาวมาก เขาจะใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลา เขามาขอส่วนบุญเขาหนาว เขาไม่ได้กินข้าว

แล้วเอ๊ก็คุยคุยกับเขาว่าชื่ออะไรอะไรยังไง

จริงค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าอยากได้ เอ่อ ใส่บาตรให้เขาแล้วก็จุดธูป เอ๊ะก็ไปทำตาม
พอมาถึงพี่เอมาทำงาน และเอก็ถามว่าได้บุญหรือยัง
เขาบอกว่าได้แล้ว แล้วก็จะไปแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะครับคุณมดดำ
วันนี้เรามีภาพตอนคุณไปทำพิธีถอนของมาให้ดูด้วย
อันนี้ใครอะ
นี่คืออาม่าที่ที่ที่เป็นคนรับแก้ค่ะ

ตอนนี้ที่ไหน ไม่เห็น โกลกค่ะ

คนทรงค่ะ คนแก้ของ

แกพูดจีนด้วยไทยด้วยอะค่ะอยู่ที่โกลก เก่ง อะแล้วสั่นหัวทำไม
ทำไมอะ เขาเป็นคน

哎， 说 我来， 那么 白了一出 回国嘛，我把出回来了又啊，妈妈就会 的นะ มา就会 的，你摆出 我的， ไป说我个我 这个是不不是不是不是不是不是不是。 มา ไปเลยช่วย บัวมา ไปช่วย来来有啊，妈妈就会的นะมา 就会的，หรือไปช่วยจ้ะ ไป ช่วยกันว่าจะกิน อันนั้นคุณเอเหรอโอเคนั่นคือเหตุการณ์
เรียกว่า เพิ่งเดือนที่ผ่านมา เพิ่งเดือนหนึ่งเอง

โดนมานานแล้วค่ะโดนเยอะแล้วก็แก้มาเยอะ
ก็ไม่หายนี่คือครั้งสุดท้ายที่แก้แล้วมานั่งคุยอย่างนี้ได้

มาแต่ละครั้งก็เอาให้ตาย
ก็คือคนที่อยู่มาเลเซีย

คือเราบอกว่าเราจะลงไปโกลกนะ

ทำเพิ่มอะค่ะรู้ว่ามันจะเจอกัน

เขาก็เลยโทรมาหาบอกอาจารย์
ช่วยเคลียร์ให้หน่อยสิเขาจะเอาอะไรเนี่ย

เปลี่ยนเสียงเป็นผู้ชาย เป็นเป็นเสียงเหมือนผู้ชาย
แข็งกล้าวเนาะแล้วก็บอกว่า

เป็นอาจารย์ที่ทำของ
เขาอะตายไปแล้วแต่เหมือนกับว่า
ลูกศิษย์รับเงินเขามาแล้ว
ให้ให้เราตายทำให้ตาย

ทำไมวิชาเขาอะ ทำอะไรคุณไม่ได้
ทำไม่ได้ ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะฮะ

พ่อขอร้องหน่อย พ่อจะมาสร้างบารมี

เอ๊ะก็ไม่ไม่เป็นญาติกันนะคะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เอ๊ก็ทำงาน
เลี้ยงเขา เพราะเขาทำงานอะไรไม่ได้เลย

ใช่ค่ะ เป็นคำสั่งจากท่านยมทูต

คุณจะต้องเป็นคนช่วยเขา

แล้วทีนี้พ่อเขาถามเอว่า

ถ้ายอมรับอะเขาจะตอบแทนบุญคุณ

ถือศีลเอ๊ต้องเป็นคนเลี้ยงดูเขาทุกอย่าง
พ่อบอกว่าไปที่โกลก

จะมีสารเจ้า จะมีงานให้ทำ

แย่ มากกินแต่เหล้า ไม่มีจะกินเลย
เมาแต่ยาทุกวันไม่มีเงินทองเก็บ
ไปถึงมีงานมีห้องมีอะไรรอทุกอย่าง

ไปถึงปุ๊บมีงานให้ทำด้วย เป็นงานอะไรคะใช่ค่ะ

เอนวดได้เงินประมาณหกหมื่นกว่าบาท

ก็คือแบบเขาบอกว่านวดดีมาก

ปกติแล้วเนี่ยต้องถามว่ายมทูตเนี่ยจะอยู่คุณเอตลอดไหม

อยู่ตลอดเลยตอนนี้อยู่ไหม อยู่ตลอด

แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะมีคนอยากจะมาขอให้คุณเอช่วยเหลือ

คนคนนี้คุณจะต้องสื่อสารให้กับเขาแล้ว
คุณนิตยาขาวหลักอองครับ

คุณแจงนี่เป็นบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือนะฮะ

มีปัญหาคือว่าช่วงนี้ทำไมมันไม่ดีขึ้นมัน
ค้าขายจ้ะขายฝรั่งหนองข้างคอกชลบุรี

มีเหตุการณ์แปลกคือลูกสาวก็เคยเห็นว่ามีเด็กยืนอยู่ข้างเพราะเคยทำแท้ง

เพื่อความแม่นยำนะฮะ
แล้วเดี๋ยวขอให้คุณเนี่ย สื่อสารเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาเป็นใคร ลงเลย
นอกเหนือจาก เด็กที่ทำแท้งแล้วอาจจะมีอย่างอื่นอีก
แล้วเดี๋ยวจะมาถามว่าคุณเคยทำอย่างนี้มาจริงหรือเปล่า

แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่า
ก่อนที่จะมีการสื่อสารเนี่ยนะครับ
ทางรายการเองก็ได้มีการขอนะฮะ

สารต่างที่อยู่ในสถานที่ถ่ายทำแล้วนะครับ
ว่าขออนุญาตในการถามธรรมในครั้งนี้

มาแล้วก็คุยกันนะ ขอบารมีนะ
ขอให้ช่วยสื่อสารสิ่งใดที่บอกได้
หากหมดกรรมหมดแค้นแล้วก็ขอเชิญ
ขอให้มาสื่อสารกัน
มานี้เร็ว มานี้มาเอานะ

ไม่ ไม่นั่งข้างมัน มัน

งั้นคุณไปนั่งนู้นคุณไปนั่งฝั่งนู้น

คุยกับอาจารย์นะ คุยกับอาจารย์มา

เรา ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรกันเราคุยกันได้ครับ

หนาวไหม หนาวเหรอครับ

จ้า หนูทรมานเหลือเกินนะ
เอางี้นะ ขอบุญของข้าพเจ้านะ
ส่งไปถึง เอ่อ เด็กคนนี้นะ
ขอให้มีอายุวรรณะสุขภระ

อืมดีขึ้นยัง

คุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณแจงใช่ไหม

เลือดก้อนหนึ่ง

แต่มึงไม่อยากได้ไง

อยากได้แต่ตอนนั้นแม่ไม่มีเงิน
แต่แม่ก็ทำแบบที่เขาบอกว่าให้แม่พาหนูไปบวช

มึงคิดว่าทำแค่นั้นกูจะพอใจเหรอ
อยากได้อะไรคุณอยากได้อะไรตอนนี้หนูอยากได้อะไร
อยากได้ความพินาศของชีวิตมึงไง